นี่คุณแม่ก็ไม่รู้ เอ๊ะ แอะอย่ามาฟอร์มเลย นั่นน่ะดิคุณแม่

จริง ไม่เป็นไรอะ อะไรอะ กุมารเข้า

อาม่าชอบแน่ๆ

คุณผู้ชมค่ะไปดูกันดีกว่าค่ะว่า
ผู้ชายในฝันของเราในวันพรุ่งนี้จะเป็นใคร

ความลับกับผู้ชายในฝันค่ะ

Wow. Yeah.

สิบห้าคำถามกับเจี๊ยบเชิญยิ้ม
หนึ่งสิ่งบอกความเป็นคุณ

จะเป็นหล่ออย่างเดียวก็ไม่ได้นิสัยดีอีกต่างหากครับผม

เรื่องขำที่สุดในชีวิต

คุณอารมณ์ดีตลอดเวลาหรือเปล่า?
ไม่อะครับ เวลาเข้าห้องน้ำก็ไม่ค่อยอารมณ์ดีเท่าไหร่

มันก็รู้สึกว่ากลัวเป็นลิซิดวงก็เครียดครับผม
มุกไหนที่เอาชนะภรรยาเวลาโกรธได้

เหตุการณ์ตอนนั้นควรจะใช้มุกไหน

เคยมีแฟนมากที่สุดครั้งละกี่คน
ตอนเรียนเยอะครับแต่ตอนนี้เลิกแล้วฮะ
ชอบสาวเอเชียหรือยุโรป

ผมสั้นก็ได้ผมยาวก็ได้ฮะแต่ถ้าโกนหัวมา

ประจำเวลาทำเจ้าชู้คือ

โดยการหยิบโทรศัพท์เขาขึ้นมา

ตลกจะกลัวเมียจริงไหม

ผมว่าทุกคนนะครับไม่กลัวหรือเปล่า

ภรรยาชอบดุเรื่องอะไร

กินข้าวสกปรกก็คือดุทุกเรื่องอะครับ

อันนั้นก็ดุเหลือเกินไม่รู้จะดุอะไรนักหนา

คุณอารมณ์ดีเหมือนหน้าตาไหม

อย่างอยู่กับสิ่งที่สวยงามโดยเฉพาะ
สุภาพสตรีสวยๆเราก็ดูจะอารมณ์ดีแล้ว

ผมเชื่อเหลือเกินหลายๆคนจะยิ้มกุ้มกิ่ม

คืนนี้นอนกับใคร

ศิลปินตลกในตำนานของคุณคือ

เรื่องล่าสุดที่คุณตลกไม่ออก

ก็เล่นเอาเครียดหน่อยหนึ่ง
กับแม่บ้านสามสาวของเราหน่อย
ผมว่าเขาเป็นคนที่อารมณ์ดีนะครับ

อีกคนนึงก็สวยแบบรุ่นใหญ่อย่างนั้น

เป็นนางในฝันของผู้ชายไทยทั้งประเทศ

คนนี้ต้องต้องได้กัน เอาไปแบ่งกันเถอะ

ฝึกฝีปากมาสู้กับเขาคนนี้ ก่อนไม่เอา

สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ที่ช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ้าเพลียเรื่องผู้ชายนี่นะ
พูดเลยว่ากาวมีของปลอบใจ

เพราะกาวมีมาร์คปากอมชมพู
มาฝากอย่างละสิบรางวัลไปเลย

โปรดติดตามตอนต่อไป